ดูเรื่องนี้กันหน่อยไปเที่ยวก็ต้องระวังอันตรายด้วย
เช่นเดียวกันอันนี้เป็นเรื่องร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวคนหนึ่ง
เขาไปเที่ยวที่ชนบุรีเขาสามมุกค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็โพสต์เตือนภัยบอกระวังลิงที่นั่นด้วยนะคะ
บอกรู้สึกแย่มากเลยถูกลิงที่นั่นกัดนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าลิงน่าจะตกใจค่ะ
ก็เลยก่อเหตุแบบนี้คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่เธอไปเจอที่เขาสามมุก
นี่ร่องรอยที่ลิงกัดนะคะคือผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์ร้องสายใหม่ต้องรอด
บอกสัปดาห์ที่แล้วไปเที่ยวเขาสามมุกเจอลิงกัดน่องเลือดออกเยอะมาก
ต้องไปโรงพยาบาลล้างแผลทุกวันเสียเวลาเสียโอกาสหลายอย่างเลย
แล้วเธอบอกว่าถ้าลิงจะดุขนาดนี้ต้องมีหน่วยงานเข้ามาดูแลปักป้ายเตือนหน่อย
แย่มากๆเลยเสียขวัญนะคะแล้วอันนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ
เนี่ยค่ะเธอก็ต้องไปทำแผลนะคะเสียงานเสียเวลา
ทีมข่าวของเราค่ะไปเขาสามมุกที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชนบุรี
ก็ในจุดที่ทีมข่าวไปเนี่ยนะคะก็จะพบว่ามีลิงอยู่เยอะเลยค่ะ
รอบเขาแต่ว่าผู้สื่อข่าวบอกว่ามันก็ไม่ได้มีท่าทีดุร้ายนะคะ
เทศกิจและแม่ค้าแถวนั้นบอกว่าลิงไม่ค่อยทำร้ายใคร
แต่ว่าเวลามันมาแย่งอาหารจากมือเนี่ยคือนักท่องเที่ยวต้องเข้าใจว่า
ต้องปล่อยไปอย่าไปยื้อ ส่วนเหตุการณ์ของผู้โพสต์เนี่ย
คนแถวนั้นเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าลิงก็ตกใจ
คนก็ตกใจเพราะฉะนั้นลิงตกใจมันก็เลยมุ่งเข้ามาทำร้ายนะคะ
เพราะฉะนั้นขอฝากไว้ว่าเวลาให้อาหารลิงอย่ายื่นให้
เพราะเราอาจจะถูกลูกหลงได้ถ้าจะให้อาหารลิงโยนลงพื้นจะดีที่สุด
แล้วโยนเสร็จแล้วอย่าไปเก็บขึ้นมาเพราะเดี๋ยวลิงจะเข้าใจว่า
เราไปแย่งมันก็อาจจะถูกทำร้ายได้นะคะ
เวลาลิงมันกินอาหารอยู่ก็อย่าไปเข้าใกล้มันนะคะ
แล้วธรรมดาแล้วลิงจะไม่แย่งมือถือหรือกระเป๋าจะแย่งแต่ถุงอาหาร
เพราะช่วงนี้ลิงค่อนข้างหิวคนมาเที่ยวน้อยค่ะ
คุณเล็กซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะบอกว่ารู้สึกแย่มากเธอทำงานไม่ได้
ร้องเรียนไปกับทางอุทยานเทศบาลก็โยนความรับผิดชอบกันไปมา
มองว่าเขาสามมุกมีทิวทัศน์สวยงามควรจะมีระบบดูแลนักท่องเที่ยวที่ดีกว่านี้
อย่าให้มาเสียชื่อเสียงเพราะเรื่องแบบนี้เลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าโยนกันไปโยนกันมาอยากจะฝากเตือนว่า
หรือว่าเกี่ยวกับใครที่เข้าไปท่องเที่ยวในบริเวณนั้นนะคะ
ให้มีความปลอดภัยมากกว่านี้